คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงก็เป็นเรื่องของตำรวจแต่เป็นดาบตำรวจที่ทะเลาะกับภรรยา ครับ
ค่ะ ยิงจนเสียชีวิตเลยเนี่ยนะคะตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการค่ะพร้อมแพทย์พร้อมกู้ภัยไปตรวจสอบ เป็นบ้านพักตำรวจนะคะอยู่ข้างกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสมุทรปราการที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นอาคารห้าชั้นนะคะ ห้องนี้อยู่ที่ชั้นห้า ผู้เสียชีวิตคือดาบตำรวจธีระเหรอฮะ ครับ ครับ ธาดา
กิจสำเร็จอายุสามสิบเจ็ดปีผู้บังคับหมู่งานสืบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
สภาพศพคือใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อถูกยิงนะคะกระสุนเข้าที่หลังหูขวานัดหนึ่ง
ต้นขาซ้ายนัดหนึ่งหน้าอกอีกสองนัดค่ะ
รวมแล้วสี่นัดนะคะนอนหงายจมกองเลือดอยู่
ใกล้กันมีปืนออโตเมติกเก้ามอมอตกอยู่สองกระบอก
กระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่สี่ปลอก
มีดทำครัวตกอยู่ข้างศพหนึ่งเล่มก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ นางสาวทิคำพรกิจสำเร็จอายุสามสิบ ครับ
โอ้โหตามตัวเสื้อผ้าเธอเนี่ยนะเลือดเนี่ยเต็มเลย
ก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องคือร้องไห้แบบ
ไม่พร้อมจะพูดอะไรไม่พร้อมให้การกับตำรวจด้วยซ้ำ
ตำรวจก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ พันตำรวจเอกปิยวุฒิแก้วมณีผู้กำกับกองบังคับการ

ก็แต่งงานอยู่กินกับภรรยามานานแล้วก็อาศัยกันอยู่
พักกันอยู่ในห้องตรงนี้แหละทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อย
ก็เป็นปัญหาครอบครัวเหมือนกับว่าฝ่ายหญิงไม่พอใจฝ่ายชายที่เจ้าชู้
แล้วคู่นี้เขาก็มีปัญหาส่วนตัวกันด้วยทั้งคู่เลย
ตอนเช้าทะเลาะกันหนักมาก
เพื่อนร่วมงานที่อยู่ห้องข้างได้ยินเสียงปืน
หลายนัดเลยก็ไปเคาะประตูเรียก
เคาะประตูอยู่เป็นสิบนาทีนะคะฝ่ายหญิงเปิดประตูออกมาโอ้โห
เลือดเต็มตัว ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ก็เลยรู้ว่าดาบธิรธาดาโดนภรรยายิงเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ภรรยายอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุยิงสามีจริงค่ะ
เพราะว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงมีการแย่งปืนกัน

แต่ก็ต้องสอบปากคำฝ่ายหญิงอย่างละเอียดนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
แต่ว่าสภาพจิตใจเหมือนกับช่วงเกิดเหตุใหม่
คือไม่พร้อมจะให้การเลยร้องไห้อย่างเดียว
ศพของผู้เสียชีวิตก็ส่งไปชนะสูตร
ที่สถาบันจักรีนรึบดินบางพลีก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะเสียงมันดังแบบสนั่นเหมือนเอาเก้าอี้ฟาดประตู
จะใจร้ายขนาดนี้นะถึงขั้นแบบโอ้โหยิงลูกชายของพ่อเนี่ยจนเสียชีวิตได้
คือก่อนจะแต่งงานอยู่กินกันมาสองปีเนี่ย
พ่อยอมรับว่า ดาบธีรธาดาเคยมีผู้หญิงมาติดพันธุ์แต่หลังจากแต่งงานไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลย
ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าตอนที่เข้าไปที่ห้องพักของลูกชายหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็ยังเห็นว่ามีของที่ลักษณะเตรียมเหมือนกับจะไปทำบุญกันอยู่
ไม่คิดว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นเอาปืนมายิงกันสี่ห้านัดจนลูกชายเสียชีวิต
ถ้าเจอหน้าลูกสะพ้ายพ่อบอกว่าอยากถามอยู่เหมือนกันอยากถามว่าทำไมถึงใจร้ายได้ขนาดนี้ รู้สึกพ่อไม่ได้โกรธแค้นเขาหรอกเขาก็ดีเนาะ
ส่วนศพของดาบธิรธาดานะครับครอบครัวจะรับไป
บำเพ็ญกุศลที่วัดประดู่งามที่อำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีนะครับเดี๋ยวจะรับศพวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหากับภรรยาก็คือฆ่าคนตายนะฮะ
ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่ กองบังคับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ค่ะคือตัวภรรยาที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะนางสาวที่คำพรก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำนะคะ
เบื้องต้นให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
สามีมาขอทองคำแท่งน้ำหนักสิบบาทที่เธอซื้อเก็บเอาไว้ ครับ
บอกว่าขอเอาไปขายได้ไหมจะเอามาใช้หนี้เธอไม่ยอมเธอไม่ให้
เธอก็อ้างว่าขายไปแล้วสามีไม่เชื่อค่ะก็เลยทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ไปหยิบมีดมาขู่สามีสามีชักปืนขึ้นลำและขู่กลับ
จำได้ว่ามีปืนอีกกระบอกอยู่ในตู้ก็เลยไปหยิบมาจะป้องกันตัว
แต่พอเธอลั่นไกลปืนไม่มีกระสุนก็เลยตัดสินใจไปแย่งปืนจากสามี
แล้วก็ยิงใส่สามีสี่นัดจนสามีเสียชีวิตครับ
สอบปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
แล้วก็นำตัวไปห้องขังสพเมืองสมุทรปราการ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อค่ะ

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหาเขา